เงินฮะคุณผู้ชมใครจะเชื่อเขาบอกว่าพริกจากพื้นที่ตรงนี้
มาปลูกมะม่วงหลายสายพันธุ์สร้างรายได้เป็นล้านต่อปี โอ้
เอาจริงๆนะถ้าปรับปรุงพื้นที่การเกษตรของ เราให้มัน เข้ากับผักหรือว่าพืชผลไม้ต่างๆ ใหญ่ มาก
แล้วถ้าปลูกได้ดีแล้วก็เฮ้ยมันพลิกชีวิตได้จริง จริงคุณนี่ดูพื้นที่เขาดิ
อะใช่ไหมเขียวไปเลยทีเนี้ยหมู่สิบเอ็ดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
นี่คือสถานที่ที่ผมพูดถึงฮะเกษตรกรชาวมหาสารคามเขาเปลี่ยนจาก
ทำไร่มันที่มีรายได้ปีละประมาณสัก สองหมื่น บาทจำนวน ยี่สิบ ไร่อืมประมาณนั้นนะ
เปลี่ยนเลยมาปลูกมะม่วงเพื่อขายผลผลิตเขาบอกว่าทำการขายผลผลิตได้ปีละเป็นล้านเลยนะ
มันเหมือนเปลี่ยนชีวิตจริงนะรายได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ไปถามคุณละอองโสจันทร์เกษตรกรบ้านโนนสะอาดเผยว่า พื้นที่ในอำเภอบรบือเนี่ย
เอาจริงนะมีสภาพดินป่นสายและขาดแคลนน้ำส่วนใหญ่เนี่ย
เมื่อก่อนก็ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยเช่นมันแก้วมันสับปะหลัง
ระยะหลังประสบปัญหาขาดทุนจ้าเลยปรับ
เปลี่ยนมาปลูกพืชที่ยืนต้นอย่างมะม่วงดูลองเปลี่ยนดูจะไปเสียหาย
อะไรล่ะถ้าไม่เปลี่ยนชีวิตมันก็จะเหมือนเดิมถูกไหมล่ะ
เริ่มจากลงทุนขุดบ่อบาดานทำระบบน้ำหยดแล้วก็ลงมะม่วง
พันเจ็ดร้อย ต้นในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่นะ
เริ่มปลูกมะม่วงพันน้ำดอกไม้มันก่อน
เขียวเสวยก็มีเป็นเขียวเสวยสามรสด้วยนะจ๊ะแล้วก็มีพันธุ์มหาชนกด้วย
แล้วก็ลองผิดลองถูกอยู่แบบนี้โดยเฉพาะมะม่วงผลใหญ่เนี่ย
เขาบอกว่าได้มาเนี่ยก็จะเห็นแบบนี้ไม่ง่ายนะ
ลองผิดลองถูกมาเยอะกว่าจะได้ผลที่สวยงามแบบนี้
ผลใหญ่ผิวสวยโอ้ยส่งขายที่ตลาดไทยอืม
แล้วก็ส่งขายห้างใหญ่ราคาเนี่ยโอ้ยก็ไม่ธรรมดาสี่สิบบาทเลยนะ
ลูกค้าเนี่ยมารับถึงสวนนะสวนมะม่วงเกรดพรีเมียม
จะนำไปขายในตลาดบนนะฮะเข้าราคากิโลกรัมก็เป็นร้อยบาทเลยทีเดียว
ผู้ซื้อก็จะมีกำลังซื้อสูงหน่อยก็ทำให้ขายราคาที่ดีขึ้น
จากกรมวิชาการเกษตรทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่า
เป็นสินค้าปลอดภัยปีที่ผ่านมาสวนแห่งนี้สามารถเก็บผลผลิตสร้างรายได้เป็นเงินกว่า
หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทก็คือหนึ่งล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียว โอ้
ปีนี้ตั้งเป้าจะมีรายได้จากการขายมะม่วงไม่น้อยกว่าปีที่แล้วแล้วแล้วแล้ว ดีจุงจุงจุงจุงเบยเบยเบยเบยเบยเบย สุดยอดยอดยอด ข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วง ถ้าร้อยสุด